ส่วนแขกรับเชิญของเราในวันนี้เนี่ยนะคะ เดียต้องขับรถไปตามหาเขาค่ะ
เพราะว่าเขาเนี่ยนะคะเป็นศิลปินมาสเตอร์
เราจะไม่รู้ได้เลยว่าเขาเนี่ยทำอะไรอยู่ที่ไหนอะไรยังไงเนี่ยนะคะ
แล้วที่สำคัญเขาเป็นขวัญใจวัยรุ่นค่ะ พี่ใหญ่แห่งค่าย Small Room
เออจะเป็นใครเอาเป็นว่าเดี๋ยวขับรถไปตามหาแล้วเดี๋ยวดูเฉลยพร้อมกันค่ะ
อุ๊ย ใช่ไหมนะ ดูสิคะเจอผู้ชายข้างทาง
ใช่หรือเปล่าคะ เอางี้ดีกว่า ต้องการแบบอยู่ใช่ไหมคะ?
ได้เลยค่ะ โอเคไหมคะ
คือพอดีเราจะถ่ายต้นไม้ข้างหลังอยู่อะครับเดียโทษทีฮะ

ครับผมไม่เป็นไรเดียงั้นเราถ่ายรูปให้เดียก็ได้ครับ
รูป อ้าว พี่เล็กใช่พี่เล็กใช่ไหมคะโอ เคฮะ
ครับผมใช่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
และนี่ก็คือแขกรับเชิญของเราพี่เล็กขาโชว์หน้าของเราให้กล้องดูพี่เล็กกริซี่คาเฟ่สวัสดีฮะ
แล้วทำไมในเรื่องของการถ่ายภาพพี่ถึงจริงจังอะไรขนาดนี้คะ?
ถ่ายภาพเนี่ยเราเรียนมาครับแล้วเราก็ทำงานอยู่

ตอนหลังก็มาถ่ายให้กับพวกภาพนิ่งภาพยนตร์ต่าง
แต่ว่าวันนี้ณตอนนี้พี่เล็กอยู่ในฐานะศิลปินแล้ว

ภารกิจแล้วก็คำใบ้อะไรต่างๆตัวช่วยของพี่เนี่ยอยู่ในนี้
พี่เล็กเนี่ยจะต้องอ่านข้อความเหล่านี้
แล้วก็ถอดรหัสออกมาเป็นตัวเลขสามตัวด้วยกัน
ฮะ นะคะพี่มีโอกาสทายผิดได้แค่สามครั้ง
สายลับเจมส์บอนด์ทำกระเป๋าคู่ใจสูญหาย
ตอนไปเดินสยามเลยต้องขึ้นแท็กซี่มิเตอร์ไปสนามบินเอง
เพราะกุญแจรถที่เช่ามาอยู่ในกระเป๋าใบนั้น

เราว่ามันคือ ศูนย์ศูนย์เจ็ด มาจากเจมส์บอนด์แต่ทีนี้ศูนย์หายใช่ไหมฮะ
ก็เหลือแค่เจ็ด ค่ะ พอไปพอไปเดินสยามขึ้นแท็กซี่
แท็กซี่มิเตอร์ก็กดครั้งแรกน่าจะตอนนี้ก็ยัง สามสิบห้า บาทอยู่

เจ็ดสามห้า โอเค ลองเลยค่ะ
พร้อมไหมคะหนึ่ง สอง สาม เอาแล้วครับ

ถ้าพร้อมแล้วมาดูข้างในพร้อมกันนะคะ นี่ นี่คือตัวช่วยของพี่ค่ะ

นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยของพี่นี่ค่ะ

ที่ที่เราต้องไปกันในวันนี้ค่ะ

ชุมชนบ้านระกาศจังหวัดสมุทรปราการ

สบาย เชิญ ค่ะครับผม ขอบคุณครับ
เอาละค่ะ ตอนนี้ระหว่างทางที่เราเดิน

จุดเริ่มต้นของการเป็นนักร้องของพี่เนี่ย
ทราบมาว่าแรงบันดาลใจในการที่อยากเป็นศิลปินมาจากพี่สาวเหรอคะ?
มันเป็นเหมือนแบบช่วงเด็กอยู่อะฮะ
แล้วเราก็เห็นพี่เราเล่นดนตรีอะไรอย่างนี้

ให้เพื่อนพี่สาวอะสอนกลอง

แต่ในเรื่องการทำอาหารนั้น
เห็นก็ว่าพี่มีที่มาเหมือนกันเพราะว่าพี่เองก็มีร้านอาหารอยู่
เป็นคาเฟ่แบบขายพวกเกี่ยวกับของออร์แกนิกอะไรอย่างเงี้ยฮะ

อย่างนี้ก็แสดงว่าพี่เล็กเนี่ยก็จะต้องมีเซนส์หรือว่ารสมือในการทำอาหารชิมอาหารอะไรอย่างนี้อยู่บ้างแหละถูกไหม เรา
เราก็ชอบทำอาหารแหละแต่ว่าไม่ได้เก่งครับ
วันนี้พี่จะต้องทำอาหารด้วยนะคะ

และพี่เนี่ยไม่ได้ทำคนเดียวนะคะ พี่ต้องทำแข่งนะคะ เอ้าไม่แน่นะคะ โอ้โหแล้วเราจะไปสู้อะไรเขาได้ล่ะครับ ดูเหมือนคุณเล็กของเราจะไม่ค่อยมั่นใจในฝีมือการ
อาหารของตัวเองสักเท่าไหร่ แถมวันนี้ยังต้องมาแข่งขันทำอาหารในภารกิจสุดท้ายอีก มาดูกันครับ ว่าเขาจะมีทีเด็ดอะไรเพื่อมาล้มตัวแทน
จากชุมชนมาเอาใจช่วยเขากันต่อช่วงหน้าครับ